เริ่มเลยนะฮะวันนี้เรียกว่าเป็นประเด็นดังเป็นคดีดังมาก
วันนี้นะฮะทางตำรวจสภเขาสวน
กวางนะครับก็ได้มีการนำกำลังควบคุมฝูงชนกว่าหนึ่งร้อยคนนะฮะ
คุมตัวนะครับเปรี้ยวเอิญแจ้นะครับออกจากโรงพักนะฮะ
ผลัดแรก เมื่อเวลาประมาณแปดนาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้เนี่ยนะฮะที่สภเขาสวนกวางนะครับจังหวัดขอนแก่นนะ
มีการเรียกระดมพลตำรวจนะฮะที่สพเขาสวนกวางเนี่ยนะครับถึงตำรวจนะฮะควบคุมฝูงชนกว่าร้อยนาย
เพื่อคุมตัวนะครับอย่างที่บอกไปนะฮะเปรี้ยวเอิญแจ้นะครับผู้ต้องหาร่วมกันฆ่าหันศพนะฮะน้องแอ๋มนะครับ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
นำตัวผู้ต้องหาคดีหั่นศพทั้งสามคนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดยใช้เวลาทำแผนในจุดแรกประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นเอง
จากนั้นก็ไปจุดที่สองคือร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็ร้านวัสดุก่อสร้างในพื้นที่บ้านโนนทันนะฮะ

แล้วก็จุดต่างที่เกี่ยวข้องคดีนี้

รวมถึงจุดฝังศพน้องแอ๋มด้วยนะครับ
ในพื้นที่เขาสวนกวางนะฮะบ้านโนนสง่านะครับ

แม่น้องแอ๋มนะครับและญาตินะฮะจากนั้นได้คุมตัวทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ขึ้นรถตู้ของตำรวจนะออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วนนะครับ
อย่างไรก็ตามนะฮะภายหลังทำแผนเสร็จสิ้น
เจ้าหน้าที่จะนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปขออำนาจศาลขังผลัดแรกนะครับ

แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่เจ้าที่ตำรวจนะครับ
ที่จะคุมตัวสามผู้ต้องหาเนี่ยในคดีฆ่าหันศพเนี่ยนะครับ
ทำแผนก็จะมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นในโลกโซเชียล
ก็คือได้มีการแชร์ภาพของผู้ต้องหาทั้งสามคนในอริยบทต่าง

นั่นก็คือภาพตอนที่ผู้ต้องหาเซลฟี่คู่กับเจ้าหน้าที่
โดยมีการแชร์ไปอย่างกว้างขวาง
จนทำให้ทางคุณโอปอลนะครับคุณโอปอลเนี่ยนะครับปานิสราเนี่ยนะครับ
ทวิตข้อความแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว
บอกว่าตนเองค่อนข้างระมัดระวังในการแชร์สื่อนะฮะ

ถ้ามากไปอาจจะทำให้คนร้ายกลายเป็นฮีโร่ได้
หรือถ้าเกิดพูดถึงคนเหล่านั้นมากเกินไป
จากร้ายจะกลายเป็นดีจากน่ากลัวจะกลายเป็นเคยชิน
จะกลายเป็นเรื่องที่สังคมรับได้
จนกลายเป็นพฤติกรรมเรียนแบบในที่สุดนะครับ
ก็รับนะว่าสื่อเนี่ยสื่อสื่อสื่อเขาเรียกอะไรเสพสื่อแล้วเนี่ยต้องมีสติด้วยนะครับ
ทีนี้เนี่ยประเด็นต่อมานะครับก็คือ
เป็นประเด็นที่ตอนนี้กำลังสับสนกันอยู่
เพราะว่าทางข่าวตามสื่อต่างได้มีการออกไปนะครับว่า
วันนี้เปรี้ยวได้มีการไปขออโหสิกรรม

แต่จริงแล้วนะฮะที่เห็นในข่าวนั้นไม่ใช่แม่ของแอ๋มนะ

ส่วนที่ใส่หมวกในผมทองนั่นน่ะไม่ใช่แม่นะ

เนี่ยนะครับใช่ฮะ ที่บ้านของญาติน้องแอ๋มเคยมาอยู่กับน้า
คืออย่างนี้นะครับก็คือในมุม

นะฮะของทาง น้องแอ๋ม เนี่ยตัวจริงนะอืม ค่ะ
ตัวจริงเลยนะฮะเขาก็ได้มีการโพสต์ในคลิป

ไม่ใช่แม่ของแอม เป็นน้องสาวคนสุดท้องของแม่ ซึ่ง
ฐานะในฐานะเป็นน้าของแอ๋มกับคุณยาย
ซึ่งทุกคนหลาย ๆ คนอาจจะเข้าใจผิด เพราะว่าตอนนี้แม่อยู่ที่กรุงเทพ ค่ะแต่ อืม
แม่แม่ไม่ได้มีการให้อภัยอโหสิอะไรใดๆทั้งสิ้น
ที่ขอขมาไปนั้นไม่ใช่ตัวแม่กับ
พ่อ ให้เข้าใจถูกตามนี้นะคะ ค่ะ โอเคนะ

ตามที่ข่าวและสื่อ นำเสนอออกไปนะครับเป็น

น่าจะเป็นการนำเสนอข่าวที่ผิดพลาดไปนะครับ

ทำไมสื่อถึงไม่ใช้วิจารณญาณ

เนี่ยเรารับอันนี้ไม่ได้เท่านั้นเอง ยังไงพี่ม้า

ข่าวอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ

มันเป็นมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเรา

มันแบบว่าเน่าเฟะมากที่สุดเลย

แล้วพอเวลาเราเรานำเสนอออกไปเนี่ย

นำเสนอไปในสิ่งที่แบบว่า

ไปเชิดชูเธอนึกออกไหม

มาวางขายล่าสุดผมก็เห็นว่ามีทำเป็น

คืออันนี้ผมว่าสังคมมันไปกันใหญ่แล้ว

นี่ล่ะเมย์ที่ได้เป็นโปรอะโปรกอล์ฟตอน เนี้ย ทำไมไม่ โปร ล่ะไม่ โปรเขาคนนั้นไม่พูด ถึงเขาแต่ มาเป็นอีนาคนนี้นะพูดเอาพูดเอาอยู่นั่นน่ะแล้ว ทำยังกับว่าเขาเป็นฮีโร่นั่น เออ ไม่เห็น มีใครพูด ถึง เขา เออเออเออเออเออเออ เอออืมอืม
อย่างนะฮะ คนเราเนี่ยเวลาทำดีไม่เชิดชูกันนกแปลก
คนที่ทำไม่ดีกลับพูดถึงข่าวเขาอย่างหนักนวง
พูดถึงอะไรก็ไม่รู้โอเคตอนนี้กลายเป็นคนไปตีกระแสเรื่องแบบ

กลายเป็นพูดถึงเรื่องนี้กันทุกวันเลย
นี่นะการที่จะให้ข้าวนักโทษกินหรือว่าการที่จะให้ความสะดวกสบายกับนักโทษ
เราเป็นเรื่องที่แบบว่าโอเคล่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ผิดหรอก
เพราะมันก็ต้องให้มันเป็นมนุษย์นึกออกไหม
แต่ทำไมมันต้องมีภาพแบบนี้ออกมา
ให้มันมีความรู้สึกว่าอ๋อทำผิดแล้วทำเลย
แกจะสุขสบายมันตีความออกไปเป็นอย่างนั้นเธอเข้าใจคำนี้ไหม
คือไม่ต้องเอาภาพแบบนี้ออกมาไม่ต้องเอาออกมาแล้วจะดีที่สุด
คือตอนนี้คือบางทีสื่อไม่ได้เอาออกมานะพี่
แต่บังเอิญว่าคนที่ถ่ายกันเองนั่นแหละแล้วก็ส่งต่อ กันไงไม่จริง
แข่งกันที่จะเอาออกมาใครได้ก่อนใครแน่ก่อน
อันนั้นมีส่วนอันนั้นมีส่วนหนึ่ง

คือหลุดมาจาก แชร์เป็นการแชร์กันต่อออกมา พอเป็นข่าวเป็นประเด็น ต่อกัน
สื่อก็เลยเอามาลงกันตอนนี้เป็นประเด็นกันอย่างนั้นนะฮะ

แล้วตอนนี้เนี่ยนะอีพวกอีพวกที่แบบว่าวัย

ไวมากเลยมาจากไหนก็ไม่รู้
แล้วไม่มีการวิเคราะห์ไม่มีการแบบว่าอะไรควรไม่ควร

อันนี้อันนี้ก็อาจจะเป็นในอีกมุมมองหนึ่งของเขานะครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็อาจจะมองว่าหลายคนเนี่ยเอ่อ
พึ่งสื่อพึ่งตำรวจลำบากก็อาจจะไปพึ่งในมุมของเพจสายดาร์ก
ซึ่ง บางบางเคสเนี่ยเขาก็เขาก็แบบตรงไปตรงมานะเราก็เห็นกัน ชัดเจนอะไร เงี้ยพี่ อืม อืมอืมอืม อืม
ก็อาจจะเป็นแบบมันเลยกลายเป็นเป็นสิ่งที่เขาต้องไปพึ่งแล้วล่ะตอนนี้

แล้วฆาตกรฆ่าคนแบบโหดเยี่ยมอย่างนี้ไม่ต้องใส่กุญแจมือ

อันนี้แล้วแล้วแต่ดุลพินิจของตำรวจ อันนี้อันนี้อันนี้คือแล้วแต่ดุลพินิจของตำรวจ แล้วแล้วตำรวจก็สามารถที่จะถ่ายถ่ายคู่กับกับผู้ต้องหาได้เหรอ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นอีกประเด็น
หนึ่งมันต้องแยกกันไงพี่ มันคืออะไรอะฉันก็ไม่เข้าใจ

จริงแล้วเนี่ยเหตุผลเนี่ยมันก็ตอนนั้น

แต่ก็ไปจับเขาด้วยด้วยสาเหตุของเขาฆ่าแล้วก็หั่นศพ
ใช่คือถึงเป็นผู้ต้องหาแต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้สรุปออกมาอยู่ดีว่า
เขาทำหรือไม่ทำอะไรก็ไม่ควรไหมถ้าถามดูเนาะ
ตอนนั้นเนี่ยนะฮะที่ได้มีการแชร์กันออกไปอะเดี๋ยวเดี๋ยวมาขายไปละค้างไปละค้างไปละ ไม่เป็นไรมันเปลี่ยนเรื่องไปก่อนแล้วกัน อืมมันเยอะมันแน่น เออ แต่ตอนนี้ล่าสุดที่นักข่าวไปถามค่ะ ตำรวจก็บอกแล้วว่า นัก ข่าวไปถามว่าครับ อืมตำรวจห้ามถ่ายภาพกับผู้ต้องหา ห้
แชร์ ห้ามส่ง ต่อ ผิดกฎหมายแต่ทำหมดเลยรูปทุกอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้เนี่ย ห้ามส่ง ต่อมันผิด กฎหมาย
เป็นเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องแบบสนุกสนานน่ะเป็นเรื่อง สนุกสนานยะ เออเด็ดจริง ๆมันเด็ด จริงๆคน สมัยนี้ อือฮึอืมอืม นี่ นะฮะอืม อืม นั่นน่ะสิเออแต่วันนี้เดี๋ยวนะพี่หนุ่มพี่หนุ่มไปสัมภาษณ์คุณพ่อคุณแม่ของ แอมมาใช่ไหมคะ เป็น ยังไงบ้างคะพี่ไปสัมภาษณ์มา ไป็ นั่งสัมภาษณ์ตัวตัวเลยเนี่ย อ่าใช่ครับผม คุยไปแล้วก ครับก็ก็ก็เป็นเป็นเป็นเป็นประเด็นหนึ่งที่เดี๋ยวไว้ให้คุณ
ติดตามกันเอาเองแล้ว กันว่าเป็นยัง ไงเ นอะ ก็ แต่ที่แน่ๆเขาไม่ได้ให้อโหสิกันแล้วกัน บอกอย่างนี้ แล้วกันแต่ มันมีเรื่องราวอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายรวมถึงเขาบอกน่าจะมีตัวละครเพิ่มด้วย เออเออ เอ อแต่แบบไอ้ นี่ไหมอืมอืมเนาะ อ๋อ

แล้วก็เปรี้ยวเนี่ยนะฮะก็คืออายุก็ยังน้อยอยู่

เพราะว่าพ่อแม่สอนไม่เป็น

วัน มันก็ไม่มีเวลาที่จะมานั่งคอยสอนหรอกแล้วก็ตอนที่เขาเป็นลูก อืม
พ่อแม่เขาก็เป็นอย่างนี้ พ่อแม่มันก็ไม่เคยสอนใช่ไหมว่า อืม
อะไรถูกอะไรผิดคุณธรรมจริยธรรมหรืออะไรอย่างนี้
จะเรียนหนังสือก็ส่งไปเรียนอย่างนั้นแหละ
ไม่มีเงินส่งเรียนก็มานี่ออกมาเถอะมาช่วยกันทำหมัน
คืออย่างนี้ฉันเนี่ยเคยส่งเด็กเนี่ยนะฮะเรียนหนังสือพอมันสามารถเรียนหนังสือ
คือเราก็อยากจะส่งให้มันสูงสุดพอมันอ่านออกเขียนได้มันออกมาเลยนะ
พ่อแม่เอาออกมาเลยให้ทำงาน คือจะแบบมาหาเงินกัน
แล้วมันไม่มีเวลามานั่งสอนว่าอะไรมันถูกอะไรมันผิด
อะไร มันควรไม่ควรเหมือนอย่างที่เธอสอนลูกเธอ เธอเข้าใจคำนี้ไหม ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นลูกโซ่อย่างเงี้ยต่อให้อีอีนางเปรี้ยวหรืออีนางไอเนนเนี่ยมันไปมี อืมอืม อืม
ลูกของมันไม่เป็น คนประเภทนี้ที่อยู่ในระดับเนี้ยมันก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยเหมือนกันไปหมดเลย
อีกอันหนึ่งนะฮะที่ผมจะเสริมนิดนึงก็คือว่า
เป็นเรื่องของสมัยนี้สังคมเนี่ยในโลกโซเชียลเนี่ย

การนำเสนอในข่าวในนำเสนอเรื่องแบบผลงานต่างที่มันหลุดออกไปเนี่ย

การนำเสนอยังไงก็แล้วแต่ถ้าได้รับการอบรมที่อย่างเธอบอกไว้ไงคะ
แล้วก็รู้จักการวิเคราะห์วิจัย
มันก็จะทำให้เกิดการวิเคราะห์ได้ว่าอะไรถูกอะไร
ถ้าเกิดเด็กสอนไปแล้วแต่เขาไม่ฟังในสิ่งที่พ่อแม่พูดอะพี่

มันก็มีบ้างแต่ยังไงก็แล้วแต่จำเอาไว้นะ
ถ้าเกิดเราสอนแล้วถ้าเกิดเราเป็นนะ
อย่างเธอเนี่ยมีลูกเธอก็ต้องสอนลูกเป็น
จริงมันก็รู้เรื่องแล้วมันก็ฟัง
แต่มันยังถึงวัยของมันที่จะต้องการแอนตี้

ดังนั้นเราจะทำยังไงล่ะที่เราจะเป็นนายมันให้ได้
เข้าใจคำนี้มาเราต้องเป็นนายลูกให้ได้
บอกพี่ม้าพูดไปครับเพราะแม่สอนแต่มันไม่ฟัง
จริงก็เหมือนที่รถเมย์ถามไงเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ย
พ่อแม่อาจจะพยายามบอกในทางที่นี้แต่เด็กอาจจะไปสืบจากสื่อ
ไปแบบไปดูเองฟังเองวิเคราะห์เองแล้วคิดเองว่าไอ้สิ่งที่เห็นคือถูก
ตามกระแส ถ้าสมมุติว่าสอนอย่างดีแล้วแล้วมันไปเลว
อันนี้เรียกว่ามันเป็นกรรมของมัน แล้วก็เป็นกรรมของพ่อแม่
เข้าใจคำนี้ไหมที่มีลูกในลักษณะแบบนี้ ใช่ใช่
แต่จริงนะถ้าสอนไปเถอะยังไงเนี่ยมันก็ฝังเข้าไปอยู่ในหัว